เรื่องการเมืองมันมีหลายประเด็นเข้มข้นมากจริง

เพราะว่าคุยกันมาต่อเนื่องหลายวันแล้วอะค่ะ
กรณีที่คอรมอเห็นชอบในหลักการ

เกี่ยวกับเรื่องของการที่ให้ชาวต่างชาติ

อันนี้พูดแบบสั้นจริงมันมีรายละเอียดอีกหลายอย่าง
แต่ทีนี้มุมของคนที่เขาไม่เห็นด้วย
ก็ออกมาสะท้อนหลายคนมาก
และมีบางคนที่ไม่น่าเชื่อจะออกมาสะท้อนในมุมที่ไม่เห็นด้วย
เพราะพูดกันตรงก็ค่อนข้างจะสนับสนุนรัฐบาลอยู่พอสมควรเลย

เมื่อก่อนนี้มีอะไรเกี่ยวกับบิ๊กตู่นี่ออกมาปกป้องตลอดนะ

ประเทศโพงามออกมาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะไม่รักลุงตู่แล้วนะ

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านนายกพูดถึงเรื่องนี้
แล้วก็ฟังเสียงป่าเทพนะคะ
ถ้าเราพูดถึงนักการเมืองอะถ้าคุณจะมาเป็นนักการเมืองมาเป็นสสเนี่ย
ถ้ามีความคิดแค่นี้อย่ามาเป็นเลยครับ
คิดอะไรคิดคิดไปคิดมาก็จะขายประเทศ
คิดไปคิดมาก็จะขายชาติ

ถ้าท่านไม่หยุดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องแน่เลย

รอดอหรืออะไรก็เรียนมาก็รู้มา
บทตรงนี้เขามีสอนหมดเลย

จะต้องปอยปกป้องสถาบันปกป้องผืนแผ่นดิน

ผมคิดว่าคุณต้องมีสะบดสาบานด้วยผมว่า
คือกูจะช่วยช่วยช่วยเจ้าสัวนะเอางี้

ป่าเทพย้ำเลยว่าก็มันไม่ถูกต้อง
ที่จะให้ต่างชาติมาถือครองที่ดิน
ก็ไม่เห็นฟังความเห็นของประชาชนเลย
ถ้าทำเรื่องดีก็พร้อมสนับสนุนแหละ

เลหลังกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินไปไงถ้าสิ่งไหนไม่เกินอะไม่ป๋าจะไปพูดทำไมอะบางบางคนพูดอะ มันไม่เป็นไรหรอกเราก็เสียกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองไป มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่อะอันนี้ไม่ใช่กระตุ้นแล้วอันนี้มัน มันขายกันชัดๆเขาเราไปสนับสนุนใครอะก็เป็นนายกตอนนี้
ก็ต้องสนับสนุนเขาให้เขาทำไปให้มันถูกต้องแล้วกัน

สิ่งพลาดพลั้งเนี่ยมันหยุดได้นี่
มันหยุดได้สต๊อกไว้ก่อน
แค่นี้ก็ได้ใจประชาชนแล้ว
ไม่ต้องมาอะไรมากเฮ้ยหยุดไว้ก่อนเว้ยประชาชนเขาไม่ยอมรับนะ แค่นี้ขอให้นายกทำแค่นี้
ไม่ใช่ว่านิ่งๆเฉยๆ อืมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็บอกว่า หรือว่าเพราะรัฐบาลหนี้เยอะหรือเปล่าหนี้ตั้งสิบล้านล้านบาทก็เลยอยากจะให้ต่างชาติมาถือครองที่ดินในบ้านเราจะได้
เศรษฐกิจดีหรืออะไรตามที่อ้างไว้อยากให้ยกเลิกซะถ้าไม่ยกเลิกถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
เดี๋ยวเลิกเองเดี๋ยวยกเลิกให้เอง แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
พลเอกประยุทธ์อาจจะโดนคดีย้อนหลังเหมือนอดีตนายกยิ่งลักษณ์

คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย

โพสต์เฟซบุ๊คว่าพรุ่งนี้เช้า
จะไปยื่นร้องคอรมอค่ะ

ร้องคอรมอนะคะให้ถอนมตินี้

กฎหมายยังระบุในเรื่องของ
ที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยผังเมืองด้วย

กฎหมายผังเมืองมีทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ชาวต่างด้าวหรือชาวต่างชาติจะไปซื้อที่ดินในเขตเทศบาล
และในที่อยู่อาศัยที่ อยู่ในประกาศผังเมือง
ก็จะครบทุกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยจะมีครบหมด
ฉะนั้น โอกาสที่ชาวต่างชาติจะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยก็มากขึ้น
งั้นคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพ

คนไทยก็จะกลายเป็นแค่คนงานหรือคนรับใช้ในที่ดินในประเทศไทย
แต่ว่าไปเป็นลูกจ้างของคนต่างชาติ
ประเด็นของพี่ศรีก็คือทำไมไม่รับฟังความเห็นของประชาชน
ถ้ารัฐบาลจะบอกว่าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ

ไม่จำเป็นจะต้องให้ต่างชาติมาถือครองที่ดินในบ้านเรา
ทีนี้ในโลกโซเชียลก็หลากหลายเหมือนกันนะคะ
ก็มีการเปิดโพลเนี่ยเพจนี้ค่ะมีการเปิดโพลให้แสดงความคิดเห็นกัน
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือไม่คัดค้านนี่
แล้วก็มีการยกตัวอย่างในลักษณะที่ว่า
เรื่องนี้มันเป็นการนำกฎหมายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาปรับแก้
มันก็คือยุคของอดีตนายกทักษิณ แล้วเรื่องของการให้ต่างชาติถือครองที่ดินเนี่ย
มันคือบางพื้นที่นะกรุงเทพพัทยาชนบุรีไม่ใช่ทั้งประเทศ
แล้วมันก็มีเงื่อนไขหลายอย่างนะถ้าทำผิดเงื่อนไขก็เพิกถอนได้
แล้วมันเป็นแค่ช่วงแบบเป็นแค่ห้าปีไม่ใช่ตลอดไป
นี่นะคะเพจไทยรักษาเขาให้ข้อมูลไว้แบบนี้ คุณอ๋อมสกาวใจโพสต์ไอจีค่ะ
ตั้งคำถามเอาไว้ว่าแผ่นดินของเราเรามีสิทธิ์เสียดายใช่ไหมล่ะ
ลองบวกลบคูณหารดูสิว่ามันคุ้มค่าไหมนะคะนี่นะคะก็โพสต์ไว้ยาวแบบนี้
อีกโพสต์หนึ่งระบุว่าอดีตนักรบต่อสู้เพื่อรักษาไว้
ปัจจุบันนักรบขายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการโพสต์เพิ่มเติมค่ะ
นี่ในเพจนี้นะคะก็อธิบายเหมือนกันอธิบายข้อดีข้อเสียแหละ
ข้อดีก็คือกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุน
มันก็จำกัดพื้นที่นะว่าถือคลองได้ที่ไหนอย่างไร
จำกัดเวลาด้วยนะห้าปีนะไม่ใช่ตลอดไป
ส่วนข้อเสียก็คือถูกนำไปเป็นประเด็นทางการเมืองในการโจมตีรัฐบาล
เป็นลักษณะของการขายชาติทำให้คนกังวลแล้วก็เกิดเสียงวิจารณ์เยอะค่ะ
แต่นายกบอกว่าให้รอกฤษฎีกา
ใช่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกาค่ะยังพิจารณากันอยู่
ในส่วนของคอลโมเนี่ยเป็นการลักษณะแก้กฎกระทรวง
ใช่ไหมฮะก็ต้องให้กฤษฎิกาตรวจสอบกันว่ามันทำได้ไม่ได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร